คุณผู้ชมคะเบรกนี้ค่ะมาดูเรื่องราวความรักสักนิดหนึ่งนะคะ
แต่ดูเหมือนว่าความรักครั้งนี้จะมีอุปสรรคอะไรหรือเปล่านะคะ
สามีคนนี้นักธุรกิจหมื่นล้านเลยค่ะคุณผู้ชม
สิคะคุณคะจะอะไรล่ะคะคุณ
ซึ่งคุณแม่ของฝ่ายหญิงค่ะที่ออกมาเปิดเผยผ่านสื่อเพียงสั้นนะ
ว่าให้รอฟังจากปากของทั้งคู่เอง
ซึ่งคาดว่าสาวพิงกี้จะออกงานในเดือนหน้านั่นเองคุณผู้ชมคะ
แล้วก็เราจะมาสำรวจความเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์กันบ้างนะคะ
ขณะที่ข่าวลือกำลังสนั่นวงการค่ะ
ดูเหมือนสาวพิงกี้ก็จะไม่เลือกเส้นทางสายดราม่านะ
แต่มาแนวโชว์ลูกคอกับเพลงนี้ค่ะคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมได้เห็นนะ
ฉันมาไกลแบบนี้แหละค่ะไปฟังค่ะ
ต่อให้ไกลแสนไกลเท่าไร ไม่หวั่น ก็เป็นความหมายดีๆนะแต่เพียงแค่คำว่าฉันมาไกลเหลือเกินไร
มันก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมานะทุกคน
แล้วก็ไม่ว่าเพลงนี้จะส่อความในอะไรหรือไม่นะ
หรือเป็นเพียงการคิดถึงผลงานเก่าๆของเธอเท่านั้นนะคะ
อย่างที่แคปชั่นเนี่ยก็ได้บอกเอาไว้นะ
แหมอดไม่ได้จริงๆที่จะส่งอีโมติคอนรูปหัวใจบ้างละ

พร้อมทั้งบอกให้เธอสู้แล้วก็ผ่านเหตุการณ์ต่างไปได้ด้วยดีนะคะ
ดิฉันอ่านไทยรัฐออนไลน์นะคะ
คนสนิทของคุณพิงกี้คุณเพชรค่ะคุณสามีนะคะ
ก็ออกมาเปิดเผยบอกว่าเออเรื่องนี้นะคะ
คุณเพชรก็บอกอยากจะบอกให้พิงกี้นะนะ
คุยกับพิงกี้ให้พิงกี้พูดว่าอะไรนะคะ

แล้วก็เรื่องนี้เขาบอกว่าคนวงในก็รู้กันมาสักพักแล้วแหละ
แต่ว่าอยากจะให้คุณพิงกี้และคุณเพชร
เป็นคนบอกด้วยตัวเองนะคะไปติดตามได้
คุณผู้ชมคะต้องบอกแบบนี้ว่าตอนนี้เนี่ย
เรายังไม่มีอะไรยืนยันเลยนะคะ
ว่ากระแสเตียงหักรักร้าวระหว่างคุณเพชรกับคุณพิงกี้
เป็นเรื่องจริงเป็นแต่เพียงข่าวเมาส์ข่าวลือทั้งนั้นเลยนะคะ
พอไปสอบถามคุณแม่ของคุณพิงกี้เขาก็บอกว่า

ก็บอกว่าให้รอทางฝั่งคุณเพชรคุณพิงกี้ออกมาพูดเองจะดีกว่า

เราจะมารอคำตอบชัดจากปากของสาวพิงกี้กันดีกว่าว่า
จริงแล้วเรื่องเตียงหักรักร้าวเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงหรือไม่
หรือเป็นเพียงแค่กระแสข่าวเมาส์ข่าวลือขึ้นมาเท่านั้นเอง

นะคะชีวิตชีวิตคู่ก็ประมาณสามปีกว่าเท่านั้นเองนะคะ
เดี๋ยวรอลุ้นกันต่อไปนะคะ